ตามโบราณราชประเพณีสถานที่ประกอบพระราชพิธีพระบรมศพพระมหากษัตริย์ก็คือเขตพระราชฐานชั้นกลางพระบรมมหาราชวังติดตามจากรายงานค่ะ
หลังจากเคลื่อนพระบรมศพจากโรงพยาบาลสิริราชสู่พระบรมมหาราชวังแล้ว
ตามโบราณราชประเพณีจะประกอบพระราชพิธีถวายน้ำสงพระบรมศพ
ที่พระที่นั่งพิมานรัตยา ซึ่งตั้งอยู่ด้านทิศใต้ของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ซึ่งอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลาง พระบรมมหาราชวัง
พระที่นั่งพิมารรัตยาถูกสร้างขึ้นพร้อมพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
เป็นพระวิมานที่บรรทมของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า
ในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินมาประทับณราชมณเฑียรหมู่นี้
แต่ในระยะหลังพระที่นั่งองค์นี้เป็นที่ส่งน้ำพระบรมศพ
พระมหากษัตริยาธิราชเจ้า พระมเหสี พระราชเทวีในรัชกาลต่างๆ
ลักษณะสถาปัตยกรรมก่ออิฐถือปูน รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกพื้นสูง
เชื่อมต่อกับพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทด้วยมุขกระสัน ตัวอาคารทอดยาวจากทิศเหนือไปทิศใต้
ลักษณะของพระที่นั่งเป็นแบบทรงไทย หลังคาลดสามชั้น
เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายน้ำสงฆ์พระบรมศพ
จะเชิญพระบรมศพลงสู่หีบพระศพ และเชิญพระบรมศพมาประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์เป็นพระที่นั่งองค์ประธานของหมู่พระมหาปราสาท
ในอดีตสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้สร้างเพื่อประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเต็มตามโบราณราชประเพณี
จากนั้นถูกฟ้าผ่าทำให้เกิดเพลิงไหม้หมดทั้งองค์
โปรดให้สร้างใหม่ในบริเวณเดิม โดยมีขนาดสูงใหญ่เท่ากับพระที่นั่งสุริยามรินทร์
พระราชวังหลวงในกรุงศรีอยุธยา
เมื่อสร้างเสร็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินออกว่าราชการยังท้องพระโรง
และเมื่อเสด็จสวรรคต ได้เชิญพระบรมศพมาประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
จึงเป็นธรรมเนียมสำหรับประดิษฐานพระบรมศพ สมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า สมเด็จพระอัครมเหสี
และในบางโอกาสทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งพระบรมศพพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงด้วย
ลักษณะศิลปกรรมของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเป็นปราสาทยกพื้นสูงจตุรมุขแต่ละมุขกว้างยาวเสมอกัน
ลักษณะเด่นของพระที่นั่งองค์นี้คือ ยอดปราสาทมีครุฑรับไขรายอดปราสาททั้งสี่ด้าน
ภายในกลางพระมหาปราสาทประดิษฐานพระแท่นพระราชบัลลังก์ประดับมุกกางกั้นด้วยนพดลมหาเศวตฉัตรเป็นพระราชบัลลังก์ที่ประทับของสมเด็จพระมหากษัตริยาธิราชเจ้าในโอกาสที่เสด็จออกมหาสมาคมและประดิษฐานปูชนียวัตถุในการพระราชพิธีต่างๆ
ด้านทิศตะวันออกประดิษฐานพระแท่นราชบัญจธรประดับมุกของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช